คุณผู้ชมครับคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารบริษัทอิโรเลียนไทยนะครับ
แล้วก็พวกรวมสี่คนเข้าไปล่าสัตว
ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
แล้วก็ไปฆ่าสัตว์ป่าต่างรวมทั้งเสือดำเนี่ย
มันก็มีกรณีที่ถูกมองจากสังคมภายนอก
ผู้ที่อยู่ด้านนอกมองเข้าไปในมุมของคดีว่า

มันช้าหรือว่ามันมีความติดขัดอะไรยังไงเกิดขึ้น
มันไม่มันไม่ไปแบบปุ๊บเหมือนกับคดีทั่วไปนะฮะ
อันนี้มุมของของคนทั่วไปที่เขาดูเข้าไปนะคุณเดี๋ยวมาสอน

พบตรก็ออกมาชี้แจงว่าเรื่องนี้
โอ้โหคดีมันก็คืบหน้าไปร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบแล้วนะ

แต่ว่าคนเขาก็มองว่าเออตั้งไว้ตั้งหลายข้อหา

เพราะมันต้องหลุดจริงหรือมันไม่ควรจะหลุด
ก็เอาเป็นว่าความคืบหน้าของคดีเนี่ย
ตามกระบวนการของตำรวจก็ว่ากันไปนะครับ
นายเปรมชัยก็ไปพบตำรวจที่สพทองผาภูมิแล้วนะครับ

รอวันที่สารท่านนัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่วันนี้มีกลุ่มคนที่เขารวมตัวกันนะฮะ
เพื่อที่จะไม่ให้เรื่องนี้เสือดำต้องตายฟรีนะครับ
รวมตัวกันที่บริเวณลานหน้าหอศิลป์กรุงเทพ
เป็นชื่อของพระเอกของซุปเปอร์ฮีโร่ค่ายมาเวลเขา
เพิ่งมีหนังออกไปแบล็คแพนเตอร์นะฮะ
พระเอกเขาเป็นเสือดำเนี่ยนะ
ก็เป็นการรวมพลคนเสือดำหน้ากากเสือดำนะครับ
เพื่อแสดงเจตนารมณ์เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเสือดำ
หลังจากที่มันต้องตายเพราะถูกกลุ่มคนที่เข้าไปล่าสัตว์ป่า
ในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนะฮะให้เอาผิดผู้ที่ทำผิดให้ได้
แม้จะมีอำนาจเงินมากขนาดไหน
ก็มากัน ร้อยกว่าคนนะฮะร่วมกันร้องเพลงชีวิตสัมพันธ์ของศิลปินเพลงเพื่อชีวิตที่เคยร้องกันไว้ในอดีตนะครับมีทั้งกลุ่มนักอนุรักษ์นักสิทธิมนุษย
หอศิลปกรุงเทพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ทางกลุ่มได้ออกมาแสดง
การยิงเสือดำในเหตุการณ์จำลอง
ที่มีตัวละครสำคัญในเรื่องนี้
ทั้งเสือดำเจ้าสัวเปรมชัยเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
เพื่อต้องการให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ป่า
ซึ่งเปรียบเสมือนเจ้าป่าที่คุ้มครองป่า
แต่กลับถูกคนมีเงินมีอำนาจเข้าไปบุกรุกป่า
จนเป็นเหตุให้เสือดำต้องตาย
และหนึ่งที่ผู้ที่ไปร่วมด้วยนะครับก็คือ
เดินทางมาร่วมกิจกรรมโดยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้
ก็เพื่อเป็นการช่วยกันส่งเสียงและส่งพลังแทนเสือดำทุ่งใหญ่นะเรสวน
ที่ถูกล่าจนเสียชีวิต

ซึ่งน่าจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะน่าจะเป็นหลักประกันที่สุดของการอยู่ร่วมกันในชาติอย่างสันติ
แต่ดูเหมือนว่าเราไม่สามารถจะพึ่งกระบวนการยุติธรรมได้ในนาทีนี้ ดังนั้นการมาที่นี่ก็เพื่อส่งสัญญาณบอกกับคนที่
ดูแลกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเนาะว่าประชาชนไม่ได้โง่นะคะแต่ที่เขาไม่ได้ลุกขึ้นมาเพราะเขาหวังว่าคุณจะทำหน้าที่ของคุณได้อย่างศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อคุณไม่ทำก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนตัวเล็กตัวน้อยของคนหนุ่มคนสาวของคนแก่ๆของทุกๆคนที่เราจะต้องมากันที่นี่
และเมื่อกี้คำประกาศก็ชัดเจนว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมยังไม่เที่ยงตรงพวกเขาก็จะต้องกลับมาอีก
พิชายังได้แสดงความเห็นในเรื่องของคดีนะครับบอกว่าอยากให้มีการตั้งข้อกล่าวหา อันเป็นที่ประจักษ์นะฮะ
ก็คือที่เห็นที่มันชัดหน่อยนะครับซึ่งที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนระหว่างตำรวจกับผู้ถูกกล่าวหา
ตามที่เห็นในข่าวนั้นบ่งบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมอุปถัมภ์ไปแล้ว
โดยทางกลุ่มรู้สึกไม่มีความหวังในคดีนี้มากนักดังนั้นการกระทำดังกล่าวก็เหมือนปลุกประชาชนให้ตื่นขึ้นมา
เพราะผู้พิทักษ์ป่าจะต้องได้รับการปกป้องจากประชาชน รวมถึงยังตั้งคำถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ถึงไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดหรือเป็นเพราะการถูกบิดเบือนให้ไปในทิศทางอื่นนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะกระตุ้นให้ทุกคนตระหนักและให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
วันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดการที่เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมกับคนจะต้องมีสิทธิ์ในการเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับ
วันนี้เราใช้ทรัพยากรโดยไม่คิดถึงหน้าถึงหลัง
เราฆ่าสัตว์โดยเฉพาะเสือสัตว์ป่าคุ้มครอง
เราใช้สิ่งต่างเหล่านี้เราไม่เคยคิดทดแทนเลย
แล้ววันนี้ มันไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมหรือสัตว์ป่าแต่มันคือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมด้วย
แล้ววันนี้เราเห็นได้ชัดว่าคนที่มีอำนาจคนที่มีเงิน
เขามีอภิสิทธิ์ชนเหนือกว่า คนตัวเล็กตัวน้อย นะครับวันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
เขาก็รวมตัวพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็แยกย้ายกันไปวันนี้นะครับ
แต่บอกว่าก็จะติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
เพื่อให้มีความยุติธรรมในคดีนี้ให้ได้คดีนี้ต้องปรากฏความชัดเจนให้ได้
อย่างนั้นจะมีการเกิดขึ้นของกิจกรรมอีกอย่างแน่นอนนะครับ
ทางด้านนายวิทยาวัฒน์บันเลงซึ่งเป็นนายกสโมสรนิสิตคณะวรรณศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่าหลังจากนายเปรมชัยกับพวก
เดินทางไปรายงานตัวกับตำรวจเมื่อวันที่สองมีนาคม
ที่สพทองผาภูมิกาญจนบุรี ตอนนี้ทางกลุ่มนิสิตก็จะรอดูคดีเป็นระยะระยะ
และจะไม่ทิ้งคดีนี้ให้เงียบซึ่งหากตำรวจยังดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
ทางกลุ่มนิสิตก็จะไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้น
และขณะนี้ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นที่นายเปรมชัยไปรายงานตัวแล้ว
โดยหลังจากนี้หวังว่าทางตำรวจจะดำเนินคดีอย่างเป็นธรรมที่สุด
แต่หากคดีล่าช้าและไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทางกลุ่มนิสิตของคณะวรรณศาสตร์มเกษตรก็จะเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเรียกร้องให้คดีนี้ได้รับความเป็นธรรมให้มากขึ้น